หลังนึงเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็เป็นเด็กพิเศษด้วย
ทีนี้ฝั่งบ้านชายวัยรุ่นเขาเข้าใจว่า

ทีนี้โมโหค่ะบุกไปหาถึงบ้านเลย
ถีบประตูปั้งแล้วก็โยนท่อนไม้เข้าไปในบ้าน

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ไหน

แล้วก็ดูสิเอาท่อนไม้ดูนะเนี่ยคือ

หวังว่าจะให้โดนน้องเพราะว่าถีบประตูไม่ได้ไง

แล้วอย่างหนึ่งอ่ะพอคุยกันไม่รู้เรื่องปั๊บนี่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะทำลายข้าวของถีบประตูบ้านแบบโมโหเหมือนจะบุกเข้ามาแล้วก็เอาท่อนไม้เนี่ยโยนมาให้ด้วยให้จะให้โดนน้องด้วยทีนี้พ่อของน้องเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะคะเรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลพ่อก็กลัวว่าคดีนี้มันจะไม่คืบหน้าจะไม่ได้รับความเป็น
ธรรมเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูจากคลิปแล้วเนี่ยบ้านของน้องกับบ้านของผู้ชายที่มาหาเรื่องเนี่ยมันตรงข้ามกันเลยอะคุณผู้ชมแล้วเอาจริงนะผู้ชายคนนี้ก็น่าจะรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นเด็กพิเศษหรือว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจผู้สื่อข่าวของเราก็เลยพยายามติดต่อไปยังฝั่งพ่อแม่ของน้องที่เขาเป็นเด็กพิเศษค่ะ
ได้ข้อมูลนะว่าล่าสุดเนี่ยฝั่งวัยรุ่นที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยมาขอขมาเรียบร้อยแล้วแล้วพ่อแม่น้องเนี่ยก็ถอนแจ้งความเรียบร้อยแล้วเหมือนกันบอกด้วยบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าแหม บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะมีอะไรจะได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่อยากให้เป็นปัญหาต่อกันนะคะ ครับ